โดยเฉพาะครอบครัวพักดีวิจิตร
แต่ตอนนี้ค่ะลูกสาวคนรองอย่างพี่แก้วนะคะของอาหลองเนี่ย
ต้องออกมาทำธุรกิจไก่ย่างคุณผู้
มมีชื่อว่าไก่ภูเขาระเบิดค่ะ
ในตามอาหารในละครบูยอดฮิตเลยนะคะ
พร้อมกับมีสูตรเด็ดน้ำจิ้มชื่อเก๋

ปลาร้าระเบิดกระท่อมเออ
ซึ่งพี่แก้วเนี่ยเขาทำกับสามีนักบินนะคะ
ที่ตอนนี้ก็ตกงานมาเกือบสองเดือนแล้ว

มาช่วยสอนมาช่วยย่างเองนะคะ

ก็ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ
มันเหนื่อยมากมันติดขัดค่ะก็คือ
แล้วก็เลยเราทำให้เราได้รู้รสชาติอีกอาชีพนึง
ว่าแบบโอ้โหเขาเหนื่อยกันนะ
อะไรอย่างเงี้ยต้องคือคือไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำเนี่ย

พี่ก็พยายามตั้งชื่อให้มันเข้ากับธีม
ก็คือจะมีไก่ย่างก็จะเป็นไก่ระเบิดภูเขา
น้ำจิ้มก็จะเป็นแจ่วระเบิดน้อยหนา

เดี๋ยวเพิ่งจะเริ่มเริ่มทำกันเองครับ
เพราะว่าเพจไอทีเพิ่งเริ่มทำ

ใช่ ก็ค่อยๆโปรโมทกันไป อื

ว้ายเอออันนี้น่าสนใจนะ

จะอยู่คนละบ้านแต่ก็โทรมาถามถ่ายกันตลอด
ซึ่งตอนนี้คุณพ่อก็แข็งแรงดี
เตรียมจะกลับมาถ่ายละครปล้นลอยฟ้าต่อ
ส่วนบริษัทของพี่ก๊อฟพี่แก้วนะคะตอนนี้ก็จัดระเบียบกองถ่ายใหม่
แม้ว่าจะลำบากมีเจ้าหน้าที่มาคอยตรวจเข้มตลอดก็พร้อมทำตามนะ
ส่วนฉากบู๊ซีนต่อสู้ซึ่งเป็นจุดขายจะปรับยังไงไปฟังสองผู้จัดเปิดใจกันค่ะ ตอนนี้เขาจะมีกฎว่าหน้าเซตเนี่ยห้ามเกินสิบคน ก็ต้องแบบพอ ซ้อมอะไรกันเสร็จก็ ต้องถอยกันออกมา อืม ไป คนเออมาในกองหน้ากองมันก็ ก็อาจจะต้องก็คุยกับเขาหน้ากองอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่นักแสดงไม่ค่อยมีปัญหาหรอกพี่ว่าทีมงานอะ บางคนเขายังแบบ ยังแบบชินๆอะ อืมค่ะ เนาะเขาต้องปรับเปลี่ยนเยอะ ก็
ตอนนี้วางแผนไว้ว่า ฉากที่เป็นบูที่จะต้องมีหมัดมวยเตะต่อยเนี่ย อาจจะเดี๋ยวขอขอดูนโยบายของของรัฐต่อไป
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำตามตามมาตรการของรัฐบาลเนี่ย